เขาบอกว่าคนนี้เป็นผู้ปิดทองหลังพระเลย

เจ้าของต้นเรื่องเนี่ยคือผู้หญิงคนนึง
เขาเอามาโพสต์นะคะบอกว่าเขาเนี่ยทำกระเป๋าสตางค์หาย
แล้วก็มีคนเก็บได้
แล้วก็ส่งกระเป๋าสตางค์มาคืนทางพัสดุปรายศนีย์
พร้อมกับจดหมายฉบับนี้ลงชื่อว่าหน่วย

หญิงสาวคนนี้เขาโพสต์ภาพกระเป๋าสตางค์แบรนด์ดังสีดำ
ถูกส่งคืนมาทางปรายศนีย์โดยในกระเป๋าเนี่ยมีเงินสองพันกว่าบาท
บัตรต่างๆลอตเตอรี่สี่ใบทุกอย่างอยู่ครบค่ะ
มีเพียงแค่เงินสองร้อยบาทที่หายไปพร้อมกับจดหมายฉบับนี้
คุณผู้ชมฟังกันค่ะเขาบอกว่าจดหมายเนี่ยบอกว่า
ผมเจอตกที่กำแพงผมเป็นคนดีแต่ผมจน
ผมขอค่าเหล้าหนึ่งขวดค่าปรายศนีย์ค่าเสียเวลาสองร้อย
ไม่รู้ว่าใครคือผม ผมสบายปิดทองหลังพระ และ ลงชื่อว่าหน่วยค่ะ
อาจจะเขียนดูงงแต่ใจความแล้วเขาเป็นคนดีอะ
เขาเป็นคนดีไม่ต้องการอะไร เออไม่ต้องอธิบายเลยมากขอสองร้อยพอ
ค่าเหล้าขาว แล้วก็ค่าพัสดุที่ส่งให้ ค่ากล่อง ที่ส่งมาให้
อยากเห็นหน้าคุณนวยจริงอะ จริงคุณผู้ชม
หญิงสาวเจ้าของกระเป๋าดีใจมากนะคะที่ได้เธอได้ของคืน
เธอก็เลยมาโพสต์ข้อความเนี่ยบอกว่าได้คืนแล้วโว้ย
ผมเจอตกที่กำแพงผมเป็นคนดีผมจน
โถนวยที่รักพ่อผู้ปิดทองหลังพระ
พ่อขนุนหนังของเขาเอาตังค์ไปหมดเลยก็ได้ค่ะ
สวรรค์โปรด ส่ง คืนมาครบ หายไปแค่สองร้อยโอ้ยหน่วยเอ้ยหน่วยพ่อเทวดา โอ้ พ่อก็หนุนหนังเลยเหรอเออ
มาโปรด คือถ้าให้สองเอาไปสองพันก็ไม่โกรธนะเพราะกระเป๋ามัน
หลายหมื่น ใช่ค่ะ งื้อดีใจมาก ดีใจอะ น่ารักจังเลย เออดี
ใจนะคะทีมข่าวเราก็สอบถามเรื่องนี้ไปค่ะ
ไปที่ผู้หญิงคนนี้นะคะที่เธอโพสต์เรื่องราวเนี่ย
แหละผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอบอกว่าเนี่ยกระเป๋าซื้อมาหลายหมื่นนะคะเธอเนี่ย

พฤษภาคมโจรได้รับพัสดุจาก

นหลังจากนั้นนะเธอเนี่ยนำเบอร์โทรศัพท์

หาคุณนวยด้วยนะ นวยก็รับ ค่ะ

เทปูนอยู่ เดี๋ยวให้โทรมาใหม่

กระเป๋าก็ไม่ถูก เปิดดู
หวยเขาด้วย เออหวยก็ไม่ถูกผมเนี่ย

ว แต่ถ้าอยากตอบ อ่า
แทนจริงขอแค่เหล้าขาวสักสองขวด

นะคะคือผู้หญิงนะคะเจ้าของกระเป๋าก็ยอมรับ
ว่าการที่ถูกหน่วยปฏิเสธไม่รับเงินเนี่ยทำให้เธอรู้สึกอายนะ
เพราะคิดว่าเงินใช้ตอบแทนน้ำใจคนได้
แต่นวยก็ยอมรับว่าแค่เหล้าขาวสองขวดเนี่ย
ซึ่งมีมูลค่าน้อยกว่าเงินเนี่ยหน่วยไม่ได้โง่แล้วก็หน่วยไม่ได้บ้า

โอ้โห อยากได้แค่นี้

นะเธอฝากทิ้งท้ายว่าขอบคุณนะคะหน่วยหรือว่าคุณหน่วยของเรานี่แหละ

โชคดีที่เจอหน่วยและโชคดีที่เจอหน่วย
ผมว่าน่าจะมีคนที่รู้จักคุณนวยดูข่าวอยู่หรือเห็นในโซเชียล
ฝากบอกเขาหน่อยครับฝากชื่นชมเขาหน่อย
หรือว่าถ้าเกิดคุณมีเฟซบุ๊คคุณไปถ่ายรูปคุณหน่วยมาลงเฟซบุ๊ก

อยากเห็นหน้าคุณนวลขอบคุณมากเลยเป็นคนที่ดีมากเลย

ทำงานทำงานเพื่อสุขภาพนะฮะ
สังคมเรามีข่าวแบบนี้ทำให้เรารู้สึกแบบดีใจรู้สึกดีนะคะ

หวยก็ไม่ถูกนะเจ้าของกระเป๋าเนี่ยผมผม
บ่งแล้ว ขอบคุณจริงๆครับคุณหน่วยนะฮะ ตรวจแล้วให้ด้วย